ท่านผู้ชมครับเราตามไปเจอมาทั้งสองฝั่งแล้วนะฮะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีคลิปคลิปหนึ่งใครเห็นก็ตกใจค่ะนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวแถวถนนรัชดานะครับพนักงานขับรถส่งอาหารของ
ค่ายสีชมพูเนี่ยฮะค่ะตรงเนี้ยฮะอยู่ดีดีก็โอ้โห
ตะลุมบอลกันแบบไม่ยั้งเลยนะครับนี่ฮะ คือในกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ย
จังหวะว่าเขาไม่ได้บันทึกเสียง มันก็เลยเห็นเป็น ภาพนี้ ค่ะ แต่ฟาดไม่ยั้งเลย นะ
ใช่ครับ เห็นไหมฮะคนเจ็บนี่ อยู่คนเดียวนะฮะแล้วก็โดนเข้าไป
รุมเลยอะ ส่วนฝั่งคนที่ก่อเหตุคนนี้ฮะ ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหากันนิดหน่อย
แล้วกลับไปตามเพื่อนมา พอลุมฟาดรุมทำร้ายเขาไม่ยั้งแล้วเนี่ย
ก็จากไปนี่ครับ คนเจ็บเนี่ยนะฮะชื่อว่านายปรีชาพงศาสตร์อายุสี่สิบสองนะครับ
คนที่ทำร้ายชื่อนายนิติกร อายุสามสิบหกนะครับ
นี่คือคนเจ็บนะครับที่ผู้สื่อข่าวของเราคุณนวีการแก้ววิจิตรได้ไปคุยด้วยนะครับ
ภาพก็ตามที่เห็นเลยนะฮะบันทึกภาพไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
คือนายนิติกรเนี่ยทีแรกไม่สวมยูนิฟอร์มนะ นายปรีชาเขาก็เข้าไปเตือนนะครับ
นายนิติกรก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกไปแล้วก็ย้อนกลับมาพาเพื่อนกลับมา
โอ้โห เอาไม้เบสบอลมานะเอาหมวกกันน็อกเนี่ยกระหน่ำตีเข้าใส่ไม่ยั้งเลย
นายปรีชาเนี่ยล้มลงไปนอนกับพื้นแล้วก็พากันจากไปนะครับ
ในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ
แต่งกายไม่เรียบร้อยก็คือสวมกางเกงสามส่วนไม่ใส่เสื้อยูนิฟอร์มของบริษัท
ก็เลยเข้าไปเตือนด้วยการโอบไหล่แล้วเตือนดีเขายืนยันเพราะหวังดี
แต่ถูกนายนิติกรเนี่ยด่ากลับมาแล้วก็ชกด้วยนะ
จากนั้นก็ไปตามเพื่อนมารุมทำร้ายอีกแล้วก็เป็นในคลิปเลยนะฮะตามเหตุการณ์นั้นเลยนะครับ
นายปรีชาบอกว่าเขาบาดเจ็บก็คือศีรษะแตกเลือดอาบนะฮะถึงขั้นกระโหลกร้าวต้องเย็บสิบสี่เข็ม
กระดูกนิ้วกลางข้างซ้ายก็ร้าวกระดูกแขนก็อักเสบเพราะว่ายกแขนขึ้นมาบังศีรษะตอนที่เกิดเหตุ
เสียเงินรักษาตัวไปร่วมเกือบสองหมื่นอะหนึ่งหมื่นแปดพันบาทอะ แล้วความจริงแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดเขาจะไม่เตือนก็คือเขาก็ถ่ายภาพเลยนะ ค่ะ
แล้วก็ส่งบริษัทบอกว่าพนักงานคนนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อย ก็จะถูกทำโทษอะไรก็ว่ากันไป
วันนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเออให้โอกาสคนดีกว่าเข้าไปเตือนดีไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้
อำนาจของกัปตันสามารถที่จะตักเตือนพนักงานได้ทุกทั้งหมดครับผม แล้วก็สามารถที่จะดูแลให้ความช่วยเหลือได้ทั้งหมด
ว่าเป็นหน้าที่เขาจ้างมาแพงกว่าคนอื่นมันจะมีสองแบบครับผมคือปิดเลย พอเห็นแล้วปิดเลย
ปิดเลยก็คือคุณเสียโอกาสเลย กับโอกาสหนึ่งคือเตือน แต่คุณยังมีงานทำอยู่ คุณยังมีเงินอยู่
ถ้าปิดเลยก็คือลงโทษเลย โดยที่ไม่ให้โอกาสเขา ผมไม่ทำแบบนั้น ผมเลือกที่จะเตือนให้ปรับปรุง
ถ้าเป็นหัวหน้าคนอื่นก็ปิดเลยปิดเลยคุณก็ขาดรายได้คุณก็ตกงาน คุณก็เสียโอกาส
เบื้องหลังเราผมผมคิดนะพี่ว่าแต่ละคนมาทำงานเขามีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่

คำว่าโกรธไม่มีตั้งแต่วันแรกแล้วครับเพราะผมถือว่าเด็กเขาไร้เดียงสาครับเราแก่แล้วไม่รู้สึกติดใจตั้งแต่วันแรกแล้วครับ แต่ทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมายครับ เขาก็ยืนยันว่าไม่ติดใจนะฮะ ค่ะ
แต่กฎหมายก็เป็นกฎหมายแหละ ต้องดำเนินคดีนะครับ เราเจออีกฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะนายนิติกรนะครับที่ไปทำ
เขานะครับวันนี้บอกกับเราว่าเหตุการณ์เนี้ยนี่ฮะ
คุณระวีการไปคุยด้วยเขาบอกว่าเขาก็บาดเจ็บเหมือนกันนะนี่ฮะมีบาดแผลที่ดั้งจมูก
แล้วก็มีรอยเขียวช้ำที่ใบหูข้างซ้าย แต่ก็ยอมรับผิดนั่นแหละ พร้อมขอโทษกับอีกฝ่ายด้วยนะครับ
เพราะว่าตัวเขาเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อนตอนนั้นยอมรับว่าโมโหจริงนะ
เพราะว่าอยู่เนี่ยก็มีคนเดินมาบอกบอกให้แต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อย
แต่ไม่ใช่โดยตรง เขาไม่ได้อยู่เขาไม่ได้เป็นลูกทีมนายปรีชาแต่มาเตือนเขาเขาเลยโมโหนะครับ
เหรอคะ แล้วถามว่าทำไมต้องไปเรียกเพื่อนมาล่ะนะครับ
คือพวกของนายปรีชาก็เลยต้องไปตามพวกมาก่อน ก็คือตั้งใจจะมีเรื่องแหละ
แล้วเขาบอกเข้ามาแบบแสดงตัวว่าเป็นกัปตันแล้วแบบว่าผมไม่ใส่เสื้อ
ผมก็บอกว่าเสื้อผมเปียกเขาบอกเอองั้นจะแบนนะนู่นนี่
ก็เลยไม่พอใจตรงนั้นเพราะว่าตัวเองก็ยังใส่รองเท้าแตะอยู่เลย

หน้ามืดแบบคนโง่อะพี่ไม่มีสติไม่น่าทำครับ
อืมแล้วเราเราอาจจะโมโหเรื่องอื่นมาหรือเปล่าหรือแกอาจจะพูดน้ำเสียงไม่ดีหรือยังไง ก็
ประมาณนั้นเลยครับ เข้ามาแบบเขาก็ไม่ใช่หัวหน้าผมอะพี่
คือผมสมัครกับแอปแบบอบรมเป็นคนอบรมอีกคนนึงใช่ไหมครับ
จู่เขาเดินมาเขามาแบบมาจับไหล่มาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ข้อมือผมมันก็หักอยู่พี่ดูดีดีอุ้ยขอโทษครับพี่ดูดีดีนะ
มันคดเห็นไหมแต่ผมไม่ได้แจ้งเขานะครับเขาก็มาจับโดนข้อมือแล้วผมก็รู้สึกเจ็บ
ผมก็เลยบอกกูถีบนะ
เขาก็แบบไม่ปล่อยผมก็ถีบโครงให้ก็เลยกลายเป็นเรื่องเลยพี่
จริงแบบผมถีบเขาแล้วผมไปให้พ้นก็จบเรื่องแล้วแบบดันมาไปเอาคืนมันไม่ใช่เรื่องอะพี่
ขอร้องขอโทษขอโพยเขาแล้วก็รับผิดชอบสิ่งที่ทำไปครับ
อ่าฝั่งนี้เขาก็บอกว่าเขาก็รู้ตัว ค่ะ
เขาก็ขอโทษด้วยแต่ว่าฝั่งนั้นที่ไม่ติดใจเขาก็บอกต้องแจ้งความ
ทีนี้ตอนนี้ที่ยังตกลงกันไม่ได้คือการเจรจาค่าเสียหายนะฮะ
ค่ะเพราะว่านายปรีชาฝั่งคนเจ็บเนี่ยเขาเรียกค่าเสียหายจากนายนิติกรคนนี้นะฮะ
ที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยหนึ่งแสนบาท อืม
สอนอห้วยขวางบอกว่าเรียกมาเจรจาตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วนะครับ
แต่สองฝ่ายยังตกลงกันไม่ได้เพราะฝ่ายที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยบอกว่ามีแค่หมื่นเดียว
แต่ฝ่ายคนเจ็บเนี่ยบอกต้องการเรียกค่าเสียหายหนึ่งแสนบาท
เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยเป็นขั้นตอนทางกฎหมายกันต่อไปนะครับ
ส่วนร้านข้าวมันไก่แถวนั้นเนี่ยมีลูกชายเจ้าของร้านนะครับ
ที่อยู่แถวนั้นด้วยนะครับบอกว่าคนเจ็บเองเขาก็ปกติก็เป็นคนที่พูดจาดีนะ
ก็ทำหน้าที่เนี่ยรับส่งอาหารอะไรพวกนี้นะครับก็เห็นกันมานานแล้วล่ะนะ
ส่วนคู่กรณีเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน
ตอนนั้นก็แบบเหมือนจะต่อยกับเขาแล้วอะค่ะแต่ว่าฟู้ดแพนด้าเขาก็ห้ามเขาไว้แล้วเขาก็เห็นอีกทีก็เขาก็วนรถกลับไปแล้วอะค่ะ แล้วกลับมาอีกทีหนูก็เห็นเขาแบบว่าถือไม้เบสบอลแบบกับเพื่อนเขาอีกหนึ่งคนก็ง้างมาแต่ไกลเลยค่ะง้างไม้เบสบอลแล้วก็มาตีเขาอะค่ะ ก็ไม่ไม่มีไม่มีเสียหายอะไรค่ะแต่ก็ตกใจอยู่ก็ยืนอึ้งเหมือนกันเห็นเขาใส่หมวกอยู่ก็เห็นเลือดเขาออกมาแบบ
เป็นลูกสาวเจ้าของร้านข้าวมันไก่ที่อยู่แถวนั้นนะครับ
ถือว่าเป็นคนเก่าแก่นะครับก็จะเป็นกัปตันคอยดูแลเรื่องการแต่งกาย
มีอำนาจในการตักเตือนรายเดอร์ที่อยู่ในความดูแลนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในทีมของเขานะครับ
ซึ่งตามขั้นตอนเนี่ยหากใครแต่งกายผิดระเบียบเนี่ย
ถ้าไม่ไปเตือนก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาที่บริษัทใหญ่ก็ได้นะครับ
เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยนายปรีชาอาจจะมองว่าเออบริษัทเดียวกัน
ก็เตือนกันได้คุยกันได้แหละดีกว่าจะต้องส่งรูปไปถึงแบบบริษัทใหญ่ไง
ก็เลยไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เอาเป็นว่าเขาก็ตกลงแล้วก็คุยกันได้แบบนี้นะฮะ

ค่ะ คนก่อเหตุเขาก็บอกเขาก็รู้นะว่าเขาขาดสติใช่ไหมอะคุณผู้ชม